คดีการเข้าไปล่าสัตว์ในป่าทุ่งใหญ่นเรสวนของนายเปรมชัยกรณสูตร
เจ้าของบริษัทอิตาเลียนไทยกับพวกรวมสี่คน
ก็ส่งผลสะเทือนไปเพิ่มเติมอีกหลายเรื่องนะครับ
รวมทั้งกรณีที่มีคลิปเสียงหลุดออกมา
โดยบอกว่าเป็นคลิปเสียงของกลุ่มนายเปรมชัย
ระหว่างเจรจากับเจ้าหน้าที่หลังจากที่ถูกจับกลุ่มแล้ว
แล้วมีการอ้างว่านายเปรมชัยนั้นมีบ้านแล้วก็ที่ดินอยู่ที่อำเภอภูเรือจังหวัดเลย

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราได้ลงพื้นที่ไปสำรวจพื้นที่ที่เป็นที่ดินจุดดังกล่าวนะครับ
โดยพบว่านายเปรมชัยนั้นมีชื่อเป็นหนึ่งในห้าคณะกรรมการของบริษัทที่ครอบครองที่ดิน
ที่ชื่อว่ารังเย็นรีสอร์ทอยู่ที่อำเภอภูเรือจังหวัดเลย
มีที่ดินอยู่บนภูเขากว่าหนึ่งหมื่นไร่ทีเดียว
ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
รังเย็นรีสอร์ทที่ตั้งอยู่ในตำบลร่องจิกอำเภอภูเรือจังหวัดเลย
เป็นรีสอร์ทอีกแห่งหนึ่งที่มีกระแสข่าวว่า
นายเปรมชัยกรณสูตรเป็นเจ้าของ
ซึ่งรวมไปถึงภูเรือวโนทยาและชาโต้เดอเลย
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่สำรวจพบว่า
หน้าประตูทางเข้ารังเย็นรีสอร์ทมีเจ้าหน้าที่ดูแลหนึ่งคน
ในพื้นที่รีสอร์ทพบมีพื้นที่กว่า หนึ่งหมื่น ไร่
ประกอบด้วยอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่
บ้านพักรีสอร์ทตั้งตรงานอยู่เนินเขาคุ้งน้ำ
อาคารปูนห้องพักรีสอร์ทสองอาคารขนาดใหญ่

จึงได้เข้าไปสอบถามเจ้าหน้าที่รีสอร์ท

ไม่ทราบว่าเป็นของใครและไม่ขอให้รายละเอียด

นายเปรมชัยมีรายชื่อหนึ่งในห้า
จดทะเบียนต่อสำนักงานทะเบียนหุ้นส่วนบริษัทจังหวัดเลย

ในอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร

นอกจากนี้ยังพบว่ามีการครอบครองที่ดินในป่าสงวนภูเรือ ภูขี้เถ้าและป่าภูเรือ รอยต่อของอำเภอภูเรือและอำเภอด่านซ้าย
จนมีคำสั่งจากอธิบดีกรมที่ดินให้เพิกถอนที่ดินจำนวน ห้าสิบเอ็ด แปลงกว่า สามพัน ไร่
โดยเห็นว่าไม่ชอบด้วยกฎหมาย มีการนำสคหนึ่งของที่ดินผู้อื่นมาเป็นหลักฐานในการออกหนังสือรับรองการทำประโยชน์
ขัดต่อมาตรา ห้าสิบเก้า แห่งประมวลกฎหมายที่ดิน ประกอบกับที่ดินที่ออกนสสามกเป็นที่ภูเขา
จนมีคำสั่งเพิกถอนที่ดินดังกล่าว
พลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่า
สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองยังไม่มีข้อมูลว่านายเปรมชัยหลบหนีไปยังประเทศเพื่อนบ้านตามที่เป็นกระแสข่าว
ส่วนหลบหนีทางช่องทางธรรมชาติหรือไม่นั้นหากพบมีหลักฐานสามารถขอศาลยกเลิกคำสั่งให้ประกันตัวได้
เนื่องจากนายเปรมชัยได้ประกันตัวในชั้นศาลตำรวจไม่มีอำนาจก้าวล่วง
เมื่อครบกำหนดฝากขัง สิบสอง วันนายเปรมชัยจะต้องเดินทางมารายงานตัวต่อศาล
หากไม่มาสารจะยึดเงินประกันตามขั้นตอน
ซึ่งนายเปรมชัยเป็นเพียงกรรมการบริหารเท่านั้น ซึ่งบ้านหลังดังกล่าวจะมีความผิดฐานรุกล้ำพื้นที่ป่าอนุรักษ์หรือไม่
ต้องให้กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตรวจสอบ
ด้านพลตำรวจตรีปัญญาปิ่นสุข ผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกล่าวว่า
ได้สั่งพนักงานสอบสวนนัดหมายให้นายนพดลพฤกษวรรณอดีตข้าราชการ
และหลังขออนุญาตกับนางกัญจนาให้นายเปรมชัยเข้าไปภายในเขตอุทยาน
เพื่อตรวจสอบว่านายนพดลมีส่วนรู้เห็นหรือไม่
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน